ครับมีอีกเรื่องหนึ่งนี่ก็เป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลทีเดียวสำหรับวันนี้นะฮะ
คือเรื่องราวมันอาจจะ ยาวหน่อยจะสรุปเอาง่ายกันแล้วกันนะครับ
คุณผู้ชมครับคือมีกลุ่มเฟซบุ๊กนะครับ
เดี๋ยวนี้กลุ่มเฟซบุ๊คเขาจะมีหลายกลุ่มใช่ไหม แล้วแต่ความรักความชอบที่เราจะไปอยู่ในกลุ่มไหน ค่ะ
อันนี้เป็นกลุ่มเฟซบุ๊คของคนที่ชอบกินบุฟเฟ่เขาจะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่โอ้โห
สมาชิกในกลุ่มเนี่ยเป็นล้านถือว่าเป็นกลุ่มที่มีคนเยอะมากนะครับ
ที่ว่ามีสมาชิกแบบโอ้โหเป็นอันดับต้นของประเทศไทยเลยเนี่ย
บอกกับที่ร้านบอกว่าผมมาสี่คนนะแต่ว่าผมมีบัตรอยู่แค่สองใบ
ผมขอกินสี่คนได้ไหม แลกกับการที่ผมจะรีวิวให้นะครับ
แต่พอเข้ามาถึงเนี่ยปรากฏว่าทางร้านเขาบอกว่า
ที่คุยกันทางข้อความก่อนนะแล้วเขาก็มาจริงนะ
เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรทางร้านบอกว่าถ้าจะรีวิวเนี่ยรีวิวได้
แต่คุณต้องไม่ไปรบกวนลูกค้าคนอื่นนะแล้วก็ต้องไม่ให้ละเมิดต่อมาตรการป้องกันโควิดสิบเก้าด้วย
แต่อีกสองคนเนี่ยยังไงก็ต้องจ่ายอืมทีนี้เป็นเรื่องฮะ
เพราะว่าแอดมินกลุ่มบุฟเฟ่เนี่ยบอกว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะแบน
คุณไม่เข้าใจเหรอการรีวิวคือการมารับประทานแล้วไม่เสียเงิน
เขาก็เอาเรื่องนี้มาบอกค่ะเพราะเขาก็กลัวว่าเดี๋ยวลูกคงลูกค้าเขาจะถูกบงถูกแบน
ไม่มาร้านเขายุ่งเลยเขาก็ต้องมาอธิบายให้ฟังว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้นะ
ทีนี้ทัวร์ก็ไปถล่มนู่นเลยฮะที่กลุ่มบุฟเฟ่กลุ่มนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
คนเข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นว่าโอ้โหทำอย่างนี้แบบมันไม่ใช่แล้ว
คือคุณจะไปรีวงรีวิวอะไรแบบจะไปกินฟรีเขามีบัตรสองจะไปกินสี่อะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวนี้บางร้านเขาไม่ได้ว่าโอ้โหจะต้องไปรีวงรีวิวให้เขาใช่ไหม
บางทีเขาขายดีอยู่แล้วก็มีใช่ไหมฮะท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าเขาก็เลยไปขุดกันต่อนะครับว่าแอดมินคนนั้นคือใคร
เพราะว่าทางแอดมินของกลุ่มบุฟเฟ่กลุ่มนี้อีกคนนึงเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วนะ
บอกว่าคนคนนั้นเป็นเป็นหนึ่งในแอดมินนะซึ่งทางกลุ่มหรือว่าแอดมินคนอื่น
ก็ไม่ได้เห็นด้วยกับการกระทำแบบนี้นะแล้วก็ถูกขุดคุยว่าโอ้โหความจริงแล้วคนนี้เนี่ย
ยังเคยเอาบัตรที่ได้จากร้านต่างไปขายในราคาถูกก็มี
หรือว่าเอาไปให้เอาไปแจกอะไรคนอื่นก็มีไม่ได้ให้ลูกกลุ่มก็มีลูกเพจอะไรพวกนี้นะครับ
ล่าสุดเนี่ยเขาก็ตรวจสอบพบว่าแอดมินหนุ่มคนนี้ มีดีกรีเป็นถึงด็อกเตอร์
ภาควิชาพฤกษศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขน
แต่ทางสถาบันเขาไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ชาวเน็ตก็บอกว่าโอ้โหแล้วทำไมคุณทำแบบนี้นะฮะ
อาจารย์ออสอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะครับอาจารย์ของมเกษตรนะครับ
อาจารย์ออสก็ไปคอมเมนต์ในเพจของร้านอาหารบอกว่าในฐานะเป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัย
ไม่ได้นิ่งนอนใจตอนนี้กำลังสืบสาวเรื่องราว
และสามารถส่งข้อมูลของแอดมินคนนี้เพิ่มเติมเข้ามาที่อาจารย์ออสได้
ทางภาควิชาก็โพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าได้รับทราบเรื่องแล้วเดี๋ยวจะดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงกับศิษย์คนนี้
ซึ่งเป็นสิทธิ์เก่าต่อไป แอดมินของกลุ่มบุฟเฟ่ก็โพสต์ขออภัยทางร้านอาหาร
ยืนยันว่าทางกลุ่มไม่เคยมีนโยบายแบนร้านไหนซึ่งในขณะนี้แอดมินคนนั้นที่ก่อเรื่องได้พ้นสภาพการเป็นแอดมินแล้ว
นี่ฮะส่วนความเคลื่อนไหวในกลุ่มเนี่ยสมาชิกกลุ่มหลายคนเขาเริ่มทยอยออกจากกลุ่มด้วยนะ
ถึงขั้นกลุ่มนี้ต้องปิดกลุ่มทางเฟซบุ๊กเป็นการชั่วคราวด้วยนะฮะ นี่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวค่ะแอดมินต้นเรื่องค่ะออกมาแล้วนะคะ
นายสันติค่ะนี่นะคะก็โพสต์ข้อความชี้แจงในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งต่อสิ่งที่ทำไปทั้งข้อความและกิริยาใดก็ตามที่ไม่ดีและไม่เหมาะสม
เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบค่ะ จากการทบทวนเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ขอโทษและขออภัยทาง Wisdom International Buffet ด้วยขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
จะนำบทเรียนนี้มาแก้ไขระมัดระวังคำพูดและการกระทำในอนาคตให้มากขึ้น
ขออภัยทุกท่านที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ออกมาโพสต์ขอโทษแบบนี้นะคะ
นายสันติชี้แจงเรื่องราวทั้งหมดอีกค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคุยกับทางร้าน
ผ่านเพจแชทสนทนาก็พูดคุยกันเหมือนทางร้านยินดีให้ไปรีวิว
แต่พอไปถึงหน้าร้านก็แจ้งว่าคุยกันทางเพจแล้วพนักงานก็เชิญเข้าไปด้านใน
ทางร้านแจ้งว่าจะคิดเงินอีกสองคนเพราะว่ามีวาวเชอร์แค่สองใบแต่ไปกันสี่คน
เขาก็เลยตกใจนึกว่าคุยกันแล้วว่าจะไปรีวิวให้
ก็เลยยอมรับว่าตัวเองอารมณ์ร้อนใช้คำรุนแรงแต่อยากชี้แจงคำว่าแบน
ตีความไม่ตรงกัน นายสันติบอกว่าคำว่าแบนของผมหมายถึง
ในฐานะแอดมินจะไม่อนุญาตโพสต์ของสมาชิกในกลุ่มเกี่ยวกับร้านนี้เท่านั้น
ไม่อนุมัติโพสต์ไม่ได้จะไปโพสต์กล่าวหาให้ร้าย
ครับ ทางร้านเข้าใจผิดหรือเปล่าว่าจะเป็นการกล่าวร้าย
ก็เลยอยากจะขอโทษอารมณ์ร้อนเกินไปไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องขนาดนี้
ยืนยันไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหา
เพราะว่าคุยกับร้านอื่นก่อนทุกร้านเขาอ้างประมาณนี้นะคะ
นายสันติบอกว่าที่ชาวเน็ตออกมาแฉว่า
เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนนี่ไม่ใช่ครั้งแรก
นายสันติบอกว่าไม่จริง ตอนนี้ก็เลยได้รับผลกระทบมากเลย
ทั้งทางภาควิชาทั้งทางมหาวิทยาลัยก็ติดตามมา
ส่วนตัวเขามองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวก็ยอมรับผิดไปแล้ว
ว่าเป็นเพราะความอารมณ์ร้อนขอโทษร้านด้วย
ขอโทษพนักงานและเพื่อนแอดมินทุกคนด้วยคือตอนนี้ได้รับผลกระทบมหาศาล
กระทบมหาศาลจริงจริง แต่อย่างที่คุณภาคภูมิบอกกัน
ถึงแม้จะขอโทษไปแล้วเนี่ยแต่ว่าโอ้โหชาวเน็ตเขาก็ไปขุดคุยข้อมูล
ของแอดมินกลุ่มบุฟเฟ่นี้เยอะนะคะก็เขาก็เป็นดรจริงจริงนะ
ก็จบภาควิชาพฤกษศาสตร์นะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
มีประวัติแบบได้รับรางวัลวิจัยแห่งชาติได้รับทุนงานวิจัยในต่างประเทศด้วยค่ะ
ร้อนไปถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นายจงรักวัชรินรัตน์บอกว่ารู้เรื่องนี้แล้วนะคะ
เท่าที่สอบถามจบมเกษตรจริงนะคะและมันมีประเด็นนี้เพิ่มค่ะ
กำลังจะได้ทุนโครงการพัฒนานักวิจัยรุ่นใหม่ด้วยกำลังจะได้ทุน
แต่มาเกิดเรื่องนี้ก่อนไง ท่านอธิการบดีเลยบอกว่าคือเรื่องทุนอันนี้อยู่ระหว่างการพิจารณานะ ครับ
ทางคณะก็เลยกำลังตรวจสอบอยู่นะ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงเรื่องแบบนี้มันเป็นความผิด
กระทบกับทุนวิจัยหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวรอดูเลย อยู่ระหว่างการพิจารณาของทางคณะอยู่นะคะ ครับ
โอ้โห คือผู้ที่เขาเป็นผู้ที่ มีชื่อเสียงหลายคนเนี่ยเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะฮะ ค่ะ
ว่าการรีวิวเนี่ยคือการช่วยเหลือคนที่เขาทำมาหากิน
การรีวิวไม่ใช่การไปกินร้านเขาฟรีนะคะ คือคุณก็ต้องไปไปซื้อไปกินไปจ่ายเงิน ถูกต้อง
ก็แค่รีวิวคืออธิบายว่าสิ่งที่คุณกินไปมันอร่อยหรือไม่อร่อยยังไง
แต่ว่าบางคนบางกลุ่มบางพวกเขาจะเอาเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไปร้านนี้เราลุยเต็มที่เดี๋ยวแลกกับการรีวิว
ซึ่งบางทีทางร้านเขาบอก ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องรีวิวให้ผมก็ได้
ผมก็ทำมาหากินของผมอยู่ตามปกติอยู่แล้ว
ใช่แล้วยิ่งบุฟเฟ่เนอะช่วงนี้เนอะเพิ่งจะได้เปิดมานั่งกินกัน